ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ที่ศรีคิ้วโคราชต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่โชคร้ายจริงนะ
ถ้าทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องท่านดูอยู่เผื่อจะออกมาอธิบายขั้นตอนต่าง
แล้วก็เรื่องราวการช่วยเหลือด้วย เป็นคลิปที่บริเวณข้างถนน นะฮะ อืม ค่ะ
มีผู้หญิงเสื้อสีดำเมื่อสักครู่ฮะเดินลงไปแล้วก็มีแสงไฟวาบขึ้นจากเสาไฟฟ้า
แล้วสายไฟที่มันระเบิดมันพาดลงมาแล้วโดนเธอพอดีฮะ
จักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นก็ไปช่วยกันอุ้มออกมา
เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูอีกทีนะเห็นไหมเธอเดินลงไป
แล้วก็ฟุ๊บขึ้นระเบิดตู้ม
สายไฟมันพาดลงมาที่ถนนแล้วโดนเธอพอดี
เดี๋ยวท่านดูภาพให้สุดนะจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
ดีนะเขาไปช่วยกันดึงไปช่วยกันออกมาเนี่ยนะฮะ
เพราะหลังจากนั้นมันตู้มฟึบขึ้นมาอีกทีนึงนะ
นี่เห็นไหม ใช่ดีที่ดึงออกมาได้ทัน
เนี่ยฮะ เหตุการณ์เนี้ยนะครับ
เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อที่ตลาด
ในพื้นที่ตำบลศรีคิ้วอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
กันยายนที่ผ่านมา เวลาผ่านมาจนถึงวันนี้ครับ
เขาได้โพสต์คลิปภาพวันนั้นแล้วก็ภาพของผู้หญิงที่ยังบาดเจ็บอยู่
บอกว่าผู้หญิงในคลิปคือแฟนสาวของเขานะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามกันยายนที่ผ่านมา
แต่ขอฝากถึงผู้ใหญ่ที่การไฟฟ้าครับ
นี่คือคลิปภาพเหตุการณ์ที่คุณมารินีวีระสุชาติ
โดนสายไฟฟ้าแรงสูงสองหมื่นสองพันโวลต์ ขาด แล้วก็ฟาดมาที่บริเวณรอยต่อ
สายไฟเนี่ยตกมาใส่ตัวซึ่งในเหตุการณ์มีแฟนผม
และที่สำคัญมีลูกชายผมอยู่ด้วย ตอนนี้ค่ารักษา ก็จะหนึ่งล้านบาทแล้ว
อยากฝากผู้รู้นักกฎหมายช่วยดูหน่อย และช่วยเหลือเรื่องการเร่งค่าเยียวยาให้ด้วย
เราเสียหายมามากแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปครับ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะไปหมดเลยนะ เนี่ยฮะที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วก็ฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องให้เร่งช่วยเหลือเยียวยาให้หน่อย
ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ช่วยเหลือเยียวยา
เดี๋ยวดู คลิปดูโพสต์โพสต์ที่ แฟนของคนเจ็บ
เขาได้โพสต์เอาไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าแฟนสาวเขาเนี่ยนะตั้งแต่เกิดเหตุสามกันยายน
จนถึงวันนี้สิบสองพฤศจิกายนรักษาตัวมาหนึ่งล้านบาทแล้ว
หนึ่งล้านบาทแล้วยังไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบเลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยตรวจสอบไปนะครับ
ว่าตกลงแล้วเออข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
พบว่าหลังจากที่เกิดเหตุวันเกิดเหตุคือสามกันยายนนะครับ
สี่กันยายน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมา
ออกเอกสารชี้แจงนี่ครับบอกว่าสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากนกพิราบ ทำให้ไฟฟ้ารัดวงจรอย่างรุนแรง
สายไฟขาด ปลายสายไฟก็เลยตกลงบนพื้น
จนเกิดสะเก็ดไฟไปโดนขาผู้หญิงที่บาดเจ็บ เดินลงไปพอดี
ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสาม ระบุว่าได้มีการดูแลผู้บาดเจ็บทุกอย่างเป็นอย่างดี
ค่ารักษาพยาบาลตลอดจนค่าใช้จ่ายระหว่างการพักรักษาตัว
ซึ่งตอนนี้ผู้บาดเจ็บอาการปลอดภัยแล้ว อันนี้เขา ค่ะ
เอกสารไว้เมื่อสี่กันยายนที่ผ่านมานะหลังเกิดเหตุหนึ่งวัน
แต่เนี่ยล่าสุดที่แฟนของคนเจ็บเขาโพสต์เนี่ยบอกว่าเขารักษาตัวไปจะล้านหนึ่งแล้ว
ยังไม่มีใครรับผิดชอบเลย เราก็เลยถามไปยังเจ้าของโพสต์นะ
เขาชื่อนายสุริยาวีรสุชาตินะเป็นสามีของคนเจ็บ
บอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ หลังเกิดเหตุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสาม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชศรีมาติดต่อมาจริง
แต่เป็นเพียงแค่พูดคุยสอบถามเหตุการณ์และอาการเท่านั้น
ยังไม่ได้จ่ายเงินช่วยเหลือแต่อย่างใด
ทางครอบครัวของคนเจ็บเขาก็รอ นะฮะ จนมาทราบภายหลังว่าผู้จัดการคนที่รับเรื่อง
ย้ายไปสาขาอื่น ก็ต้องส่งเรื่องให้กับผู้จัดการคนใหม่
ดำเนินการช่วยเหลือแล้วเรื่องมันก็เงียบหายไป
นี่ฮะแพทย์อนุญาตให้แฟนกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
แต่ยังต้องไปล้างแผลอยู่รวมแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเกือบหนึ่งล้านบาทแล้ว
เขาก็เลยร้องขอความเป็นธรรมมา เผื่อทางผู้หลักผู้ใหญ่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านฟังอยู่
จะได้ไปอธิบายอธิบายความเข้าใจกันว่าเออขั้นตอนต่างมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ นะคะ